สวัสดีครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเมืองไทย
ของเราก็คือลมหนาวระลอกสุดท้ายของฤดูหนาวนี้นะครับ
ได้มีการแผ่ลงมาถึงเมืองไทยของเรานะครับแน่นอนหลายพื้นที่ได้เจอกับความแปรปรวน
ของสภาพอากาศส่วนใหญ่ก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
และตอนนี้เนี่ยนะครับลมหนาวที่แผ่มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามา
จนถึงเมื่อคืนนี้กำลังจะค่อยถอยร่นออกไปนะครับ
สัญญาณที่เห็นได้ชัดก็คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครถ้าหากในช่วงสายวันนี้ใครออกจากบ้าน
ก็จะเห็นหมอกที่เข้ามาปกคลุมอีกครั้งหมอกเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่า
ความชื้นนั้นกำลังจะค่อยเข้ามาแทนที่อากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกคลุมนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะค่อยมีความร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
นี่คืออากาศเย็นที่มีการแผลลงมานะครับเมื่อช่วงค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มีการแผลลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับสีส้มแดงครับจะค่อยๆถอยออกไป
นี่แหละครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้อากาศชื้นที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในกรุงเทพมหานครอีกครั้ง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็นเข้าไปอยู่แถวอีสานอยู่แถวภาคเหนืออยู่นะครับ
ดังนั้นจึงทำให้หมอกและความชื้นส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณตอนกลางกรุงเทพมหานคร
เป็นแบบนี้วันสองวันนะครับก็จะค่อยดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดอย่างไรกันบ้าง
จุดไหนยังคงต้องระวังมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจากการตรวจสอบนะครับยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับที่สำคัญมีโอกาสเกิดหมอกด้วย
ต่ำสุด สิบสี่ ครับ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ยอดดอยไคปลายช่วงนี้ยังคงเจออากาศหนาวจัดนะครับ สาม องศาเท่านั้น
ส่วนอีสานครับอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับต่ำสุด สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบสาม องศานะครับยอดภูยังคงมีอากาศหนาวนะครับ ต่ำสุด เก้า องศาครับ
ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับอากาศนั้นเย็นลงบ้างนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุดพุ่งมาอยู่ที่ สามสิบสี่ ครับ ส่วนภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบสี่
มีลมแรงหน่อยก็ต้องระวังใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับสุดสัปดาห์ก็คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่นะครับคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า นะครับกรุงเทพมหานครนะครับในระยะนี้อาจจะมีหมอกหน่อยนะครับอุณหภูมินั้นลดลง
บ้างในช่วงเช้านะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแต่ว่าในช่วงเย็นๆอาจจะร้อนอบอ้าวเพราะว่าความชื้นเข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้นในระยะนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ